ผู้ชมครับหลังจากที่มีการโอนย้ายคดีอาญา มีการยิงตำรวจในบริษัทกำนันนกหกกันยายน
มาอยู่ที่กองปราบรามซึ่งสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ปัจจุบันบิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ค่ะ
บิ๊กกล้องเนี่ยได้รับการขนานนามว่าเป็นตำรวจน้ำดีนายหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวดูประวัติกันหน่อยนะครับพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนะครับเกิด
เป็นบุตรชายของพลเรือเอกสมภพภูริเดช ซึ่งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษนะครับ
หลังจากเกษียณราชการจากกองทัพเรือในตำแหน่งผู้บัญชาการกองเรือภาคสาม
มารดาเป็นอดีตข้าราชการกรมสรรพากร บิ๊กก้องนี่จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น สามสิบสี่ นะครับ
และโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบนะฮะ ระดับปริญญาโทเนี่ย จากคณะ การบริหารข้อมูลสารสนเทศ
ของมหาวิทยาลัยเซ็นทรัลมิชิแกนระดับปริญญาเอกที่วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต
สาขาธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โปรไฟล์นี้ไม่ธรรมดาปัจจุบันก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ผ่านการอบรมหลักสูตรต่างทั้งในและก็ต่างประเทศเยอะแยะนะครับ
แล้วบิ๊กกล้องนี่เริ่มรับราชการตำรวจเนี่ย
ตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายปฏิบัติการสาม
กองบังคับการป้องกันและปราบราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือว่าบกปปก่อน
ก็เติบโตขึ้นมาจนเป็นรองผู้บังคับการ

เมื่อมิถุนายนหกศูนย์เนี่ยนะฮะที่เป็นรองผู้การกองปราบ
มาไม่ถึงสองเดือนก่อนอายุครบสี่สิบสามปี
ก็ขึ้นเป็นผู้บังคับการกองปราบราม
แล้วปีหกสามย้ายมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก่อนขยับขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในปัจจุบัน
คดีที่เป็นคดีดังที่เป็นที่รู้จักนะฮะ
บิ๊กกล้องนี่เคยจับกลุ่มพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร อดีตรัฐมนตรี
ภาพซ้ายมือนะฮะ นี่ ยังจำได้ไหมฮะ คดีใหญ่เลย ค่ะ
ผู้ต้องหาร่วมกับพวกคดีอุ้มฆ่าเสียชูวง
ที่มีประเด็นเรื่องการโอนหุ้นอะไรต่างด้วย
ตอนหลังยังมีวางแผนจะแหกคุกอีกนะ อ่า ใช่ค่ะ
เมื่อมิถุนายนหกสามนะฮะ จับกลุ่มมีคดีจับกลุ่มเจ้าของแบรนด์ดัง
ช่อกงประชาชนความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ฟอกเงิน ที่เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม
ให้คนซื้อคูปองกันไปเยอะแล้วสุดท้ายก็เทเขาอะ
ใช่นะมีคดีกวาดล้างกลุ่มทุนจีนสีเทาอีก
เรื่องการค้ามนุษย์อีก คดียักยอกเงินในสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารรัฐกระบังที่มีเม็ดเงินมูลค่ากว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
คดีนี้บิ๊กกล้องก็ทำนะคดีกราดยิงโคราช
ที่ห้างใช่ไหมคะ อุ้ยไข่ด้วย โอ้โหนี่คดีจับหญิงไก่
ฆ่าโบกปูนชาวอิสราเอล โอ้คดียิงเจ้าพ่อพระรามเก้าคาเฟ่อีก
นั่นเห็นไหม อ้าวขณะเดียวกันนะฮะ ถ้าดูอีกท่านหนึ่ง
อันนี้ก็เชื่อว่าท่านก็จะรู้จักดีอยู่แล้ว ค่ะ
บิ๊กโจ๊กนะฮะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะฮะ
ที่มาทำคดีกำนันนกตั้งแต่แรก
ก่อนทางคดีอาญาจะโอนย้ายมาให้กองปราบรามเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บิ๊กโจ๊กนี่ก็ ปัจจุบันเป็นรองผอตรนะฮะเกิด ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหนึ่ง

ก็สำเร็จการศึกษามัธยมจากโรงเรียนมหาวชิราวุธนะครับ
แล้วก็ไปต่อโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นสามสิบเอ็ดนะฮะ จบ
ปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตจากโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่น สี่สิบเจ็ด
เป็นประธานรุ่นด้วยนะครับก็เริ่มทำงานตำรวจตั้งแต่รองสารวัตรนะฮะ
เมื่อปีสองห้าสามเจ็ดแล้วก็เติบโตขึ้นมาตามลำดับนะครับ
เป็นผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลาส่วนหน้า
แล้วก็ดูแลพื้นที่สีแดงในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
ขึ้นเป็นผู้บังคับการติดยศพลโนตรีตอนที่อายุยังไม่ถึงสี่สิบห้าปีนะครับ
ในยุคของ พลตำรวจสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเป็นพบตร.
ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวตอนปีห้าแปด
แล้วก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเมื่อปีหกหนึ่ง
ถือว่าเป็นนายตำรวจที่เป็นผู้บัญชาการที่อายุน้อยที่สุด

ติดยศพลตำรวจโทเนี่ยตอนอายุสี่สิบแปดเท่านั้น
ก่อนจะถูกคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขาดจากตำแหน่งเดิมเมื่อเก้าเมษายนปีหกสอง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีในขณะนั้น
ก็มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กขาดจากตำแหน่ง
แล้วโอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ
เป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
จนปีหกสามบิ๊กโจ๊กตอนนั้นก็ลาอุปสมบทนะฮะ
เพื่อทดแทนคุณบิดามันดาไปที่อินเดีย
แล้วก็กลับมาที่สำนักนายกทำงานที่ทำเนียบเหมือนเดิม

กระทั่งปีหกสี่ก็กลับมาเป็นตำรวจ
พร้อมกับผลงานการปราบรามจับกลุ่มหลายคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
อ้าวอีกสักหนึ่งท่านละกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งในตำรวจที่ถูกพูดถึงในการทำคดีสารวัสสิวเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าหน้าตาเขาก็นี่คมคายเลยแหละ
วกกับความสามารถที่คลี่คลายคดีดังมาแล้วหลายคดี
อย่างเช่นคดีเปรี้ยวฆ่าหันศพ
แล้วก็มาถึงคดีกำนันนกพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยค่ะ
ซึ่งว่าหลายคนจะได้ยินชื่อนี้ในข่าวอยู่บ่อยเหมือนกัน
เจ้าตัวโพสต์ถึงคดีนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าตำรวจที่ทรยศต่ออาชีพศักดิ์ศรีก็หมดไป

พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยรองผู้บังคับการ
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
ก็เป็นอีกหนึ่งในชุดสืบสวนคลี่คลายคดียิงสารวัตรสิวนะคะ
ถือเป็นการทำคดีร่วมกับน้องชายด้วยก็คือ

เป็นตำรวจคู่พี่น้องที่ถูกมอบหมายให้ทำคดีใหญ่

โพสต์ความในใจบนเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
คดีกำนันนกสิ่งที่พบทำให้สะเทือนใจ
เสียใจแล้วก็หดหูใจ

ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นพี่เพื่อนน้อง

บางคนเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน
ต้องได้รับผลกระทบจากคดีนี้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกตั้งคำถาม

พยานหลักฐานในหลายเรื่องได้บอกถึงเหตุการณ์

ไม่มีตำรวจคนไหนที่อยู่ในงาน

ไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุ
ไม่ช่วยเหลือตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บ
พฤติกรรมแบบนี้เกินกว่าที่จะรับได้

ที่จะต้องชี้แจงว่ามีเหตุผลอะไร

ขอชื่นชมตำรวจที่ได้เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

ซึ่งจะเห็นว่ายังมีตำรวจที่มีความรับผิดชอบ
ต่อหน้าที่อีกมาก

จะถูกลำบากใจจะถูกตำหนิว่าไม่ช่วยเพื่อนไม่รักตำรวจ

ผมคิดว่าการสืบสวนสอบสวนอย่างตรงไปตรงมาซื่อสัตว์ต่อวิชาชีพ
จะรักษาองค์กรและศักดิ์ศรีของตำรวจอีกกว่าสองแสนคน
ดำรงอยู่อย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี
เป็นที่เชื่อมั่นและศรัทธาของประชาชนต่อไปได้

สำหรับประวัติของพันตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยนะคะ

เพราะว่าเป็นลูกของพันตำรวจเอกสัมพันธ์พิสมัย

เขาเป็นพี่ชายของรองแนนหรือว่ารองเปียก

ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
หนึ่งในทีมคลี่คลายคดีกำนันนกด้วยนะคะ
แล้วก็มีน้องสาวอีกคนนึงเป็นทหารเรือค่ะ

โตมาในสายงานสืบสวนและปราบรามยาเสพติด
รับราชการครั้งแรกที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

จากนั้นปีสี่สี่ย้ายไปสังกัดตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และกองบัญชาการตำรวจนครบาลในตำแหน่งรองสารวัตรจราจร
ปี สี่เก้า ดำรงตำแหน่งสารวัตรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ

ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เขาบอกว่าบุคลิกของพันตรวจเอกภาคภูมิเนี่ย
สุภาพเรียบร้อยหน้าตาก็หล่อด้วย
ก็เลยทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยรักใคร่ชื่นชอบ
แต่พอถึงเวลาการทำงานนี่โอ้โห

ดุดันแล้วจิกไม่ปล่อย
ก็ถือว่าเป็นตำรวจที่มีความเก่งแล้วก็โดดเด่นมาโดยตลอด
ได้รับฉายามือปราบหน้าหยก
เพราะว่าสามารถปิดคดีสำคัญได้หลายคดีนะคะ
ทั้งคดีรักทรัพย์พิพิธภัณฑ์ที่ขอนแก่น
คดีฆ่าประหลัดอบจขอนแก่นซึ่งมีผู้ต้องหาเป็นตำรวจ
รวมถึงคดีแอมสายนายด้วย
แต่ที่โด่งดังจนเป็นที่รู้จักน่าจะมาจากคดีปีหกศูนย์ค่ะ
เปรี้ยวหั่นศพยังจำได้ใช่ไหมคะ
เปรี้ยวกับเพื่อนที่ร่วมกันฆ่าหันศพแอ๋มสาวคาราโอเกะ
คดีนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจับกุมได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็จนกระทั่งล่าสุดนี้ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหนึ่งในทีมสืบสวน
คลี่คลายคดียิงตำรวจทางหลวงก็คือคดีของสารวัตรสิวด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำรวจน้ำดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายหนึ่งนะคะ